แต่ว่าหน้าที่การงานอันจำเป็นก็ต้องทำกันไปนะสำหรับท่านที่ไม่จำเป็นอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
อันนี้ก็แน่นอนนะฮะอย่างตำรวจเนี่ยต้องออกไปทำงาน
วันนี้ตำรวจที่บางบัวทองนะครับที่นนทบุรีนะฮะท่านผู้ชมครับ ที่รัตนาธิเบศนะฮะรัตนาธิเบศนะครับคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ย
ก่อเหตุจี้ชิงทองจากร้านทองในห้างพันทิพย์งามวงวาน
สร้อยคอทองคำไปสามสิบเจ็ดเส้น น้ำหนักสามสิบเจ็ดบาทนะ
หลังจากนั้นก็หนีไปตั้งแต่ยี่สิบสี่เมษายนนะครับหนีไปจังหวัดเลย
แล้วไปถูกจับได้ วันนี้ก็ต้องคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นะครับนายคนนี้นะครับ นายวรทนสมปางอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
สพรัฐนาธิเบสนี่ฮะคุมตัวมาแล้วอยู่ตรงกลางนะครับ
เอาไว้เรียบร้อยเดี๋ยวจะไม่รู้ใครเป็นใคร ค่ะ
ส่วนคนร้ายก็ใส่กุญแจมือนะครับพามาทำแผนนะครับ
นี่ฮะ นายวรทนบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นทหารเกณฑ์นะ
แต่ลารัชการอยู่เดือนนึงทีนี้ต้องกลับเข้ากรมกอง
ตั้งแต่สิบห้าเมษายนแต่ไม่มีเงินซื้อตัวรถทัวร์กลับบ้าน
ก็เลยวางแผนใช้ปืนปลอมมาจี้ชิงทองจากร้านทอง
ในวันเกิดเหตุ แล้วก็เอาทองคำเนี่ย
ฝากเอาไว้ที่ลุงที่เลี้ยงเข้ามาตั้งแต่เด็ก
แล้วให้ไปขายให้สองเส้นก่อนแถวท่าน้ำนนได้เงินมาสี่หมื่นเก้า
เกือบห้าหมื่นก็แบ่งเงินกันแล้วก็หลบหนีกลับบ้านเกิดไปที่จังหวัดเลย
โดยเหมารถแท็กซี่ไปเลยนะทีแรกยังไม่มีเงินขึ้นรถทัวร์เลย
จี้ชิงทองได้เอาทองไปขายทีนี้เหมาแท็กซี่กลับบ้านจังหวัดเลยเลย
แล้วก็ถูกจับจนได้นะฮะส่วนทองที่เหลือเดี๋ยวต้องไปตามต่อนะฮะ